แต่ว่าข่าวต่อไปนี้เครียดเหมือนกัน

เพราะว่าเขาไปฆ่าแม่ตัวเอง
แล้วก็ยังมีอาการคุ้มครั่ง
มีคนตะโกนถามว่าฆ่าแม่ทำไม

สุดท้ายนะฮะอาการเขาไม่ยอมลง
แล้วผู้ต้องหาคนนี้ถูกวิสามันฆาตกรรมเสียชีวิต

นี่เห็นไหมฮะจุดจบของคนคลั่งยา
เดี๋ยวจะอธิบายว่าเหตุการณ์นี้มันสะเทือนขวัญยังไง
เพราะว่าเขาเฉือนศพแม่ตัวเองไปชิ้นด้วยนะ

นะฮะตำรวจสพสนบางสาวทงนะฮะ
ได้วิสามัน นายนนทชัยการเคารพนะฮะตำรวจสภบางเสาธงนะฮะเพราะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับนะฮะได้วิสามันนายนนทชัยการเคารพ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในชุมชนบางพรมห้าสิบ

ทีนี้เขาคุ้มครั่งคุ้มครั่ง

แล้วก็ไปเฉือนร่างแม่ตัวเองคือนางสุรางรัฐ จ้อยเจือหรือว่าคุณอีทอายุหกสิบสองปี
พอเฉือนแม่เสร็จปุ๊บก็เผาบ้านตัวเอง
จุดเกิดเหตุเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพไปมันสงบลงเนี่ยนะฮะ
ก็ไปเจอศพในโอ๊ตเพราะถูกวิสามันเพราะเขามีการต่อสู้กันแล้วโดนยิงเข้าไป
สภาพนอนตะแคงอยู่นะทับมีดที่เขาถืออยู่จมกองเลือดที่ศีรษะเนี่ยนะฮะก็มีการถูกยิงเข้าไปหนึ่งนัด
หายปลาร้าขวาหนึ่งนัดแล้วก็ขาขวาสามนัดด้วยกัน
ขณะที่ในมือเนี่ยยังมีรูปคุณผู้ชมครับในมือของโอ๊ตเห็นไหม
ด้านขวาเนี่ยมันมีกรอบรูปนั่นคือรูปสมาชิกในครอบครัวของเขา
นะฮะหนึ่งในนั้นเป็นภาพวันที่พี่สาวเขาเข้าพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตร
มันมีภาพแม่เขามีภาพของเขานะครับ
ถ่ายรูปร่วมกัน ร่วมแสดงความยินดี
ไม่อยากจะเชื่อแล้วว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้น
ท้องที่กรุงเทพเลยนะสนบางสาวทง
ทีนี้ในบ้านของโอ๊ตคุณผู้ชมครับฟังให้ดีต้องขออภัย
นะในบ้านของโอ๊ตซึ่งห่างจากจุดที่มีศพของโอ๊ตอยู่ห้ามร้อยเมตร
ไปเจอศพแม่ของโอ๊ตชื่อว่านางอีท
ใบหน้าเนี่ยมีแผลเวอะหวะเพราะอะไร
โอ๊ตเอามีดเนี่ยชำแหละศพแม่ตัวเอง

กรามของแม่ถูกเลาะออกไป

ตามร่างกายถูกมีดเฉือนเฉือนเฉือน

แล้วก็มีการเอาพระเครื่องไปยัดเอาไว้ในศพของแม่
คือเฉือนเนื้อออกมาแล้วเอาพาเครื่องไปยัดเอาไว้
อันนั้นคือแม่เขานะ
ขณะเดียวกันนะฮะเจ้าหน้าที่ก็มีการฉีดน้ำควบคุมเพลิงเพราะว่าเขาเผาบ้านตัวเองด้วย
สุดท้ายสามสิบนาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
หลังจากเหตุการณ์มาสงบลงผู้สื่อข่าวไปถามน้องชาย
น้องชายของแม่ก็คือเป็นน้าของผู้ก่อเหตุ
นายธรรมรงอายุห้าสิบห้าปีเป็นน้องชายของนางอีท
เขาบอกว่าช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุเนี่ยโอ๊ตเนี่ยมีอาการคุ้มครั่งแล้ว
หลังจากชวนเพื่อนมาเสพยาเสพติดที่บ้านกันจนมั่วสุมกันมั่วไปหมด
จนกระทั่งเพื่อนแยกย้ายกลับบ้านไป
จู่โอ๊ตเนี่ยตรงเข้าไปทำร้ายแม่คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยนะฮะเป็นกราฟิก
เข้าไปทำร้ายแม่แม่พยายามวิ่งหนีออกจากบ้าน
วิ่งตามแม่เอามีดฟันแม่ก่อนแม่โดนมีดฟันล้มลงนะ
จากนั้นโอ๊ตวิ่งออกไปบนถนนในปากซอยวิ่งแล้วก็ไปนอนให้รถเหยียบ
มีควันออกมาแล้วนะฮะจากบ้านอันบ้านพี่สาวด้วย
ฆ่าแม่ทำไมโอ๊ตตอบมาไม่ใช่แม่กูไม่ใช่แม่กูอย่างนี้ฮะ
ไปหมดแล้ว นี่คือประสาทสมองมันโดนทำลายด้วยยาเสพติดไปแล้วนะครับ
ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำคือแม่ตัวเองนะครับ
พอตำรวจไปถึงก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมแต่ไม่เป็นผล
เพราะโอ๊ตใช้มีดขู่ทำร้ายทุกคนนะฮะ
ต้องเอาน้ำแรงดันสูงที่เตรียมเอาไว้เนี่ยดับไฟก่อนแล้วก็มาฉีดใส่โอ๊ตอีกทีหนึ่ง
นะจากนั้นโอ๊ตเองปีนกระแพงบ้านเข้าไปนะฮะแล้วก็หนีออกมาอีกครับ
นะฮะแล้วก็วิ่งใส่ตำรวจอีกครับนะฮะ
ตำรวจเองก็สุดท้ายทำยังไงควบคุมไม่ได้ต้องเอาปืนยิงเข้าไปสุด
ก็ถูกวิสามันฆาตกรรมครับ คนมีอาวุธอะ มันก็ต้องแบบจะทำร้ายเจ้าหน้าที่อะเขาต้องยิงป้องกันตัวเรื่องธรรมดา มีก็มีมีดอยู่ ไม่มีดหรือพาผมไม่ทราบแต่มีอาวุธอยู่อะแล้ววิ่งปรีเข้ามาหาตำรวจอะซึ่งเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติงานเขาต้องป้องกันชีวิตใครใครใครก็รักจริงป่ะ มันเป็นมีดหรือพร้า
เรื่องปกติธรรมดา เราไปถามอีกคนนึงก็เป็นน้าของ ผู้ตาย

อภัยนะฮะเขาเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิต

ก็คือนพดลเป็นพี่ของโอ๊ต

เคยเตือนแล้วว่าอย่าไปยุ่ง

เกิดจากสองปีก่อนที่น้องเคยถูกรถชน
ผ่าตัดสมองมาจนมีพฤติกรรม
คล้ายกับคนสองบุคลิกแล้วน้องก็ไปเสพยาเสพติด
สุดท้ายมันมีสองอย่างรวมกันคือการผ่าตัดสมอง
แล้วก็ยาเสพติดมันทำให้ประสาทสมองถูกทำลาย
แล้วก็กลายเป็นคนประสาทหลอนแบบนี้นะครับ
เริ่มต้นนะก็รู้สึกว่าจะอาการเสียหรือสติไม่ดี
ก็หลังจากรถชนตรง เลยหน้าซอยบ้านไปหน่อยเนี่ยนะฮะ
คือก็มีการเย็บกระโหลกนิด นะครับ
แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็อาการเหมือนจะเป็นคนสองบุคลิกแล้ว
อาการสองบุคลิกของเขาเคยได้รับการรักษาไหมคะ?
ไม่นะ ไม่นะครับ
ทำไมทางครอบครัวถึงไม่ส่งเขาไปรักษา
ในเมื่อเขาก็มีอาการคุ้มข้างอยู่เป็นระยะระยะ
ตัวเขาไม่ยอมเองแหละ
เราไปถามอีกท่านหนึ่งเป็นญาติของครอบครัวนี้

เขาบอกว่าคือเขาพูดไปเขาก็ร้องไห้ไปนะ
นี่คนนี้เขาบอกว่าโอ๊ตเนี่ยมีพฤติกรรม
แม่หนีไปนอนอยู่เพลิงริมถนน

แต่แม่เนี่ยถึงแม้ลูกจะทุบจะตีจะ
อะไรก็ตามแต่ด้วยความเป็นแม่รักโอ๊ตมากรักลูกมาก
ใครว่าไม่ได้นะแม่ไปเก็บของเก่าได้เงินจากการขายของเก่า
ก็มาให้โอ๊ตใช้นี่แหละ แล้วโอ๊ตมันก็เอาไปซื้อยามาเสพนี่แหละนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยติดใจกับการทำงานของตำรวจอยู่อย่างหนึ่ง
หลังจากที่พวกเขาแจ้งความไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมกราคม
เนื่องจากว่าโอ๊ตเนี่ยมีการคุ้มครั่งแต่วันนั้นตำรวจไม่มาเลย
ไม่มีตำรวจมาระงับเหตุเลยจนกระทั่งช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุ
พวกเขาก็แจ้งความไปที่โรงพักเนื่องจากเห็นว่าโอ๊ตกำลังทำร้ายแม่
ตำรวจมาถึงเข้าไปที่บ้านจากนั้นไม่นานตำรวจก็กลับ
แล้วไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ที่โอ๊ตฟันแม่ฆ่าแม่แล้วก็เผาบ้านเนี่ยแหละครับ สะใจตำรวจหรือยังมีคนตายพอหรือยังทำคดีได้หรือยัง ถามว่าเนี่ยไอโอ๊ตมันตายไป
แล้วอยากจะทำคดีกับใครอะเรื่องเงียบใช่ไหม ผู้ต้องหาตายไปแล้ว ตำรวจไม่ต้องเหนื่อย โอ้โหพี่หนูแจ้งกันเป็นสิบคดีแล้ว ทั้งพยายามฆ่าทั้งอะไรไม่เกิดประโยชน์อะไรจากหนูเลยการแจ้งความครั้งเนี้ย จน
กระทั่งเนี่ยพี่สาวหนูตายอะแล้วใครจะมารับผิดชอบ คนแรกเป็นญาตินะคนที่สองนี่เป็นน้องสาวของแม่โอ๊ตนะ

หลังมีการแจ้งเหตุว่าชายคนนี้คุ้มครั่งเผาบ้านทำร้ายผู้อื่น
ร้อยตำรวจเอกชูชาติลักษิตานนท์รองสารวัตรจราจรสอนอบางสะทงก็เข้าไปตรวจสอบ
เขาไปพบโอ๊ตวิ่งมุดช่องนะฮะอยู่หลังบ้านแล้วออกมาที่ป่ากล้วยข้างแล้วก็ปรีเข้าใส่
ร้อยตำรวจเอกชูชาติก็เลยยิงปืนตักเตือนหลายนัดแล้วก็สั่งให้วางมีด
พอจะเข้าไปเตะมีดออกโอ๊ตก็เลยเอามีดขึ้นมาจะพุ่งใส่เขา
ร้อยตำรวจเอกชูชาติก็เลยจำเป็นต้องยิงปืนเพื่อเป็นการวิสามันฆาตกรรม
อันนี้เป็นคำชี้แจงจากตำรวจที่ยิงปืนเข้าไปทำให้โอ๊ตเสียชีวิต
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานยังกล่าวว่าจากประวัติของโอ๊ตเคยก่อเหตุชิงทรัพย์มีอาวุธเมื่อปี สี่แปด
ในพื้นที่สอนอตลิ่งชันพอพ้นโทษมาก็ประกอบอาชีพรับจ้าง
แล้วก็ไปประสบเหตุทางรถยนต์เมื่อปีหกหนึ่งจนต้องผ่าตัดสมองแล้วก็ทำงานไม่ได้
ทั้งนี้จากการตรวจสอบในบ้านยังไม่พบยาเสพติด
สำหรับเรื่องญาติของผู้ตายที่บอกว่าเคยแจ้งตำรวจไปแล้วนะฮะตำรวจไม่ทำอะไร
ในโอ๊ตก็เอาไปสงบสติอารมณ์เฉยแต่ตำรวจไม่ดำเนินคดีให้
เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบว่าตำรวจทำผิดถูกหรือไม่อย่างไร
ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดถ้ายังไงแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ